ติดตามข่าวกันต่อนะครับในวันนี้ทางด้านของ
ผู้บัญชาการเหล่าทัพเองก็ไปร่วมวาง
ของสมเด็จพระนเรสวนมหาราชครับ
เป็นองค์วีระมหากษัตริย์ไทยนะครับ
และบุรพกษัตริย์ทุกพระองค์ครับ
พลเอกสุรพงศ์สุวรรณอัตนะครับเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด
เป็นประธานจัดงานวันกองทัพไทยประจำปี สองพันห้า
โดยมีผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือ
ผู้บัญชาการทหารอากาศ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
คณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่กองทัพไทย
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิธี
โดยการจัดงานในครั้งนี้เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่
ของสมเด็จพระนเรสวนมหาราชองค์วีระมหากษัตริย์ไทย

ตลอดจนเหล่าบรรพชนของไทยที่เสียสละเลือดเนื้อ
และชีวิตเพื่อปกป้องรักษาผืนแผ่นดินไทย
ไว้เป็นมรดกตกทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
เป็นกลไกที่มีประโยชน์และจะช่วยให้ก้าวข้ามปัญหาต่างไปได้ด้วยดี
ซึ่งกองทัพพร้อมสนับสนุนค่ะโดยการทำงานของปยป.
ที่ประกอบด้วย สี่ ส่วนทั้งการปฏิรูปประเทศ ยุทธศาสตร์ชาติ
การสร้างความปรองดองและการบริหารราชการแผ่นดิน
เปรียบเหมือนล้อรถยนต์ทั้งสี่ล้อที่ต้องขับเคลื่อนไปพร้อมกัน
จึงจะทำให้การทำงานนั้นเดินหน้าไปได้ค่ะ
ยังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าความปรองดองจะเกิดไม่ไม่เกิดขึ้นจริงด้วยกองทัพเองมี
ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นคู่ขัดแย้งด้วยอะค่ะท่านตรงนี้เอง
อันนี้ก็คงเป็นความเห็นของคนบางคนนะครับ
สชท่านนายกรัฐมนตรีท่านมีความมุ่งมั่นนะครับ
อย่างเต็มที่ที่จะทำให้ประเทศไทยกลับไปสู่ความสงบ แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้า
อันนี้เป็นเรื่องที่ มีความชัดเจนนะครับ
ก็คิดว่าถ้าเราร่วมกันสนับสนุนเรื่องของ การทำงานของสี่กลุ่มงานนี้นะครับ
พยายามทำให้ทุกคนมีความเข้าใจเห็นประโยชน์
ก็จะขับเคลื่อนแล้วก็เราจะก้าวข้ามสิ่งนี้ไปได้ครับ
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดยังย้ำด้วยนะคะว่ากองทัพพร้อมทำทุกอย่างให้ดำเนินงานดังกล่าวสำเร็จลุล่วง
ส่วนการพูดคุยกับภาคการเมืองนั้นอยู่ระหว่างการเตรียมการค่ะ